ไปดูแก๊งแสงจันทร์กันหน่อยค่ะได้ยินว่าแก๊งเนี่ยรู้เลยว่าตีกันแน่
เขาบอกว่าแก๊งแสงจันทร์เนี่ยเป็นหลานของรองนายกเทศบาลดังด้วยนะคะ
ซิ่งมอเตอร์ไซค์ควงมีดไล่ฟันคู่อริจนโอ้โหแขนเขาเกือบขาดนะคะ
แถมมีการโพสต์ประกาศศักดาจนเขาภาวะกันไปหมดเลย เนี่ยพอมันมีศักดิ์ว่าเป็นหลานรองนายกเทศ
คนก็เริ่มวิภาควิจารณ์แล้วว่าเอ๊ะเพราะว่าเป็นหลานของคนมีตำแหน่งหรือเปล่า
ถึงกล้าทำกันขนาดนี้นี่ภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้นะคะ
นักเรียนช่างกลวัยสิบเก้าปีค่ะถูกกลุ่มคู่อริ จากแก๊งแสงจันทร์เขาบอกนะ
เป็นนักเรียนชั้นมสองเป็นหลานรองนายกเทศบาล
ขี่มอเตอร์ไซค์กว่าสิบคันตามไล่ฟันไปตามถนนหน้าสารากลางทั่วเมืองชายภูมิเลยค่ะ
แล้วก็กระหน่ำฟันนักเรียนช่างกลวัยสิบเก้าปี จนกระทั่งรถเขาเสียหลักล้มลงแล้วอะ
ก็ยังลงไปฟันเขาจนแขนขวาเขาเกือบขาดนะคะหมอนี่ต้องเร่งส่งตัวเข้าห้องผ่าตัดช่วยชีวิต
ตุลาคมนะคะ คนเจ็บเขาเล่าบอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เพื่อนเขาไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับแก๊งวัยรุ่นแก๊งแสงจันทร์นี่แหละแล้วก็ถูกแก๊งแสงจันทร์รุมทำร้าย
เพื่อนเขาก็โพสต์ข้อความทำนองจะขอเคลียร์กับแก๊งแสงจันทร์นัดกันบอกเจอตัวตัวดิ
ลูกผู้ชายเปล่า ก็นัดกันที่ถนนข้างๆโรงเรียนเมืองพระยาแล
แต่ปรากฏว่าเพื่อนอะไปแต่แก๊งแสงจันทร์ไม่มาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามหา
แล้วไปเจอกันที่สามแยกหน้าชุมชนหนองสังในเมืองชายภูมิ
พอแก๊งแสงจันทร์เห็นพวกเขาเท่านั้นแหละชักมีดขู่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่าเลย
พวกเขาก็เลยขี่หนีกันไปคนละทิศคนละทางมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองไปที่หน้าสารกลางจังหวัด
จนมาถึงจุดเกิดเหตุก็ถูกแก๊งแสงจันทร์เนี่ยเอามีดดับฟันใส่
เขายกแขนขึ้นมาเพื่อบังส่วนสำคัญนะเนาะบังหัวบังอะไร
ก็เลยโดนฟันฉับเข้าแขนเต็มเต็มเลยอะค่ะแล้วคนก่อเหตุก็หนีไปค่ะ
ผมโดนไล่ตั้งแต่ทางหลังบ่อครับ ยาวมาถึง หน้าเดอะพิมพ์ครับ สนามกอล์ฟครับ
มันมีมาเพิ่มจากไหนไม่รู้อีกครับ ทีนี้คุณหมอ

เขาบอกเขายังได้รับข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ข่มขู่ด้วยนะคะบอกจะเอาคืนซ้ำอีก
แล้วก็ซ้ำเติมอาการบาดเจ็บเขาด้วย

ดูท่าทางเรื่องเหมือนจะไม่จบลงง่าย
แล้วก็คิดว่าต่อไปเผลออาจจะกลายเป็น
ศึกที่มันยืดเยื้อยาวนานไม่จบแน่เนี่ยเห็นไหม

แก๊งนี้นี่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ชุดสืบสวนค่ะไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
รู้ตัวคนเกาะเหตุแล้วเป็นหลาน
ไม่แน่ใจว่าเป็นรองนายกเทศบาลหรือเป็นหลานนายกเทศบาล
แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะ
แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งสองตำแหน่งนี้แหละ
พอลงพื้นที่ติดตามตัวคนก่อเหตุอายุสิบเจ็ดเองพี่มิ้ว

ก็ก่อนเกิดเหตุก็นัดเคลียร์ปัญหากับคู่กรณีที่บ่อบำบัดน้ำเสีย

แต่นัดเคลียร์กันหลายรอบแล้วมันไม่ลงตัวสักทีอะพี่

กลุ่มผมเนี่ยมาเยอะกว่าก็เลยไล่ทำร้ายเขา
จนถึงบริเวณหน้าสถานบันเทิงก็คือจุดเกิดเหตุ
ผมก็เลยเอาอีโต้

เอาอีโต้ที่พกมาฟันเข้าไปที่ข้อมือขวาเขาจนเอ็นขาดแล้วก็หนีไป

แล้วก็ไม่ได้เป็นประเด็นเกี่ยวกับสถาบันอะไรด้วย

ชดใช้ค่าเสียหายให้สามหมื่นบาท
คนเจ็บยอมรับค่าชดใช้

ก็จริงถ้าเกิดไกล่เกลี่ยกันได้

จ่ายค่าเสียหาย มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เสียหาย
อันนี้ถือเป็นอาญาที่ยอมความได้เหรอคะ?

ไกลเกลี่ยกันได้เจ้าหน้าที่ก็ลงบันทึกข้อ

จะไม่ทะเลาะวิวาดกันอีก

คือตัวคนก่อเหตุเป็นเยาวชน
มันก็เลยมีขั้นตอนในเรื่องของการพูดคุยไกล่เกลี่ยอะไรกันด้วยเบื้องต้น